คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ครับ
ทำให้ทางด้านของคาราบาลแดงเองก็มีการเดินหน้าแจกรถมอเตอร์ไซค์
เพื่อช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยครับ
โดยเรื่องนี้ทางด้านของนายกมลดิตสมุทรโคจร
รองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาลกรุ๊ปจำกัดมหาชน
กล่าวนะครับว่าตอนนี้สภาวะทางเศรษฐกิจเองก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่
แม้การระบาดของโควิดสิบเก้านั้นจะดีขึ้นแล้วก็ตาม
แต่ว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่มีผลกระทบ
ถูกให้ออกจากงานบางคนก็ยังหางานทำไม่ได้
ทำให้ขาดรายได้ไปจุนเจือครอบครัวครับคาราบาลจึงได้
เริ่มแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพขึ้นมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแรก
ด้วยการมอบมอเตอร์ไซค์ห้าร้อยคันครับซึ่งก็ได้มีการส่งมอบ
กับผู้โชคดีไปแล้วเพื่อนำไปเป็นเครื่องมือในการต่อยอด
ในการสร้างอาชีพให้กับตัวเองครับ
ซึ่งผลตอบรับของปีที่แล้วพบว่า
แต่ละคนนั้นสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ
สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นจำนวนมาก
ดังนั้นเพื่อให้เป็นการช่วยสร้างอาชีพให้กับคนไทยอย่างต่อเนื่อง
โมชั่นบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ซึ่งในปีนี้ครับนอกจากจะมีการแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวัน หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย คันแล้วก็ยังมีการแจกเงินล้านทุกเดือนอีกด้วยนะครับ
กติกาง่ายครับเพียงคุณผู้ชมที่ดื่มคาราบาลแดงหรือว่าคันโซคูณสองเก็บฝาแล้วก็ทำสามขั้นตอนดังนี้ครับ
เขียนบีบส่งนะครับฝาคาราบาลแดงให้เขียนว่าวิตามิน บี สิบสอง หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นฝาคันโซคูณสองก็เขียนว่าตับนะตามไปด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรด้วยลายมือเท่านั้นนะครับ
บีบฝาครับแล้วก็ไปส่งที่กล่องที่รับชิงโชคกับร้านค้าที่ร่วมรายการหรือว่าส่งไปที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราก็ได้ครับ
ส่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการตลอดข่าวทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ย้ำแบบนี้ว่าดื่มทุกวันส่งทุกวันก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นโชคทุกวันและที่สำคัญคุณผู้ชมก็จะได้สร้างอาชีพเป็นของตัวเองด้วยนะครับ